หนึ่งในคดีที่จะได้รับความสนใจอย่างมากในวันพรุ่งนี้
ก็คือคดีสนามก๊อฟอัลพายค่ะ
ซึ่งทางด้านของศาลอาญาแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
นัดอ่านคำพิพากษานายยงยุทธวิชัยดิต
ซึ่งตอนนั้นเป็นอดีตอดีตหัวหน้าพักเพื่อไทย
ตกเป็นจำเลยในข้อหากระทำผิดต่อหน้าที่
ซึ่งคดีนี้หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว
ว่าที่มาที่ไปของคดีเป็นอย่างไร

ความต้องการครั้งสุดท้ายในชีวิตของคุณยายเนื่อมชำนาญชาติศักดา
ของเจ้าอาวาสวัดธรรมิการามวรวิหารจังหวัดประจวบคิริคัน
คือการยกที่ดินพื้นสวยสองแปลง
ในอำเภอคลองหลวงจังหวัดประทุมธานี
รวมกว่า เก้าร้อยยี่สิบสี่ ไร่ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของวัด
เพื่อเป็นพุทธบูชา
แต่หลังจากการถึงแก่กรรมของคุณยายในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ไม่นาน
ปรากฏว่าเจ้าอาวาสในขณะนั้น
กลับแสดงเจตจำนงขายที่ดินที่เป็นธรณีสงฆ์
โดยให้เหตุผลว่าต้องการขายที่ดินเพื่อนำเงินมาบำรุงวัด
จนเกิดความเห็นที่ไม่ลงลอย
กับผู้จัดการมรดกชุดเดิมของคุณยายเนื่อม
ที่มองว่าผิดไปจากวัตถุประสงค์ของผู้ให้

จะต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งในขณะนั้นนายสนอเทียนทอง
เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

ได้ลงนามไม่อนุญาตให้วัดครอบครองที่ดินดังกล่าว
ต่อมาได้เปลี่ยนตัวผู้จัดการมรดกจากชุดเดิมเป็นมูลนิธิมหามงกุฎราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์
พร้อมโอนที่ดินให้กับมูลนิธิ และขายให้กับบริษัทอัลพายเรียลเอสเตท
กับบริษัทอัลพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับที่มีนางอุไรวันเทียนทองภรรยานายสนอ
เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท
ที่ดินบริเวณนี้ถูกพัฒนาเป็นสนามกอล์ฟอัลไพน์และหมู่บ้านหรู
ต่อมาได้โอนขายหุ้นให้กับคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร อดีตภรรยานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ในราคา ห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งเป็นทรัพย์สินในส่วนที่นายทักษิณ
ไม่ได้แสดงต่อปปชในการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเมื่อเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
กรณีดังกล่าวเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทำให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
กรมการศาสนาส่งเรื่องให้คณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาปัญหาข้อกฎหมาย
โดยกฤษฎีกาสรุปว่ามูลนิธิในฐานะผู้จัดการมรดกของคุณยายเนื่อม
โอนที่ดินมรดกตามพินัยกรรมให้ตกแก่วัด
จึงทำให้กรมที่ดินมีคำสั่งเพิกถอนรายการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรม
รวมถึงโฉนดที่ดินเกี่ยวกับที่ดินอัลพายในที่สุด
แต่ถ้าว่าประชาชนเจ้าของบ้านจัดสรรในสนามกอล์ฟอัลพายและผู้เสียหาย
ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อประหลัดกระทรวงมหาดไทย
โดยช่วงเวลานั้นนายยงยุทธวิชัยดิตรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทย
ได้ใช้อำนาจคณะกรรมการพิจารณารับเรื่องอุทธรณ์ของกระทรวงมหาดไทย
และมีคำสั่งให้เพิกถอนคำสั่งของกรมที่ดิน
และให้รับรองการซื้อขายที่ดินดังกล่าว
เรื่องดังกล่าวเงียบหายไปตั้งแต่ปี สองพันห้า
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงยุคที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล
ปมสนามกอล์ฟอ่าวพายถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง
โดยนายถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
สั่งการให้กรมที่ดินเข้าไปตรวจสอบนิติกรรม
และกระบวนการออกเอกสารสิทธิ์ของสนามกอล์ฟอัลพาย
และนำไปสู่การยื่นเรื่องให้ปปช.ไต่สวนข้อเท็จจริง
ปีต่อมาปปชชี้มูลความผิดนายสนอฐานปฏิบัติหน้าที่
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริต
พร้อมส่งเรื่องไปยังอายการสูงสุดหรืออศ
แต่อศไม่สั่งฟ้องเนื่องจากคดีขาดอายุความ
ก่อนที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปปช.มีมติชี้มูลความผิดนายยงยุทธ
ข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในระหว่างที่ดำรงตำแหน่ง
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ในสมัยรัฐบาลภักดิ์เพื่อไทย
และในวันพรุ่งนี้สารอาญาแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
นัดฟังคำพิพากษาในคดีนี้
ซึ่งจะถือเป็นการรูดม่านปิดฉากตำนานคดีธรณีสงฆ์
สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน